พ่อค้าแม่ค้าก็เอ็นดูเอาอาหารให้กิน

แมวมาฟังด้วยเนี่ยเจ้าตัวนี้ค่ะ
เขาอยากได้พร อยากรับพรด้วย

นั่งบ้างนอนบ้างแต่นิ่งมาก
ฟังพระให้พรแบบนี้ค่ะ
นี่เป็นแมวขาจรสายบุญนะคะ
ชาวบ้านระแวกนี้เรียกว่าเจ้าขอด
คือทุกเช้ามันจะมานอนอยู่ริมถนน

ชาวบ้านกับพระเห็นเป็นประจำแบบนี้ค่ะ